คุณผู้ชมจะพาไปดูความเดือดร้อนของเด็กปั๊มน้ำมันในจังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
พอเติมเสร็จค่าน้ำมันขึ้นมา หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อยบาท
ก็เอาบัตรเครดิตไปให้เด็กปั๊มรูด
ทีนี้รูดไม่ผ่านปรากฏว่าไม่ผ่าน
ก็บอกว่าเดี๋ยวขับไปรอข้างหน้าแล้วกัน
ก็คือขยับไปจอดรอจากที่จุดจ่ายเงินไปสักนิดนึง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะมาจ่ายให้
จอดรออยู่อย่างนั้นสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
อยู่ดีขับรถหนีไปซะอย่างนั้นเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยพนักงานปั๊มน้ำมันต้องออกมารับผิดชอบ
อนให้กลับมาจ่ายเงินหน่อยเพราะว่าเขาจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ
เดี๋ยวมีภาพให้คุณผู้ชมเห็นกันด้วยเห็นไหมคะ
รถสีขาวที่วงแดงไว้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองแวงโศกพระในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น

ขณะที่รถเก่งวีออสสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับมาจอดมาใช้บริการเติมน้ำมันเต็มถังเลยอะ
ทีนี้ก็คิดเงินอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
พอเติมน้ำมันเสร็จเอาหัวจ่ายเก็บที่เดิม
คนขับรถเข้ามาเติมน้ำมันเนี่ยนะเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะ
เดินลงมาจากรถบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายบัตรนะคะ
ซึ่งพอเสียบบัตรใส่รหัสแต่ว่ารหัสก็ผิดอีก

แล้วก็เปลี่ยนบัตรอีกใบนะคะมาจ่ายอีก

คนขับรายนี้บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโทรศัพท์บอกเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนจะโอนเงินมาให้แล้วจะไปกดมาจ่าย

ปรากฏว่าจู่คนขับรายนี้ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปอย่างหน้าตาเฉยเลยนะคะ
โดยที่ยังไม่ทันจะได้จ่ายเงินค่าน้ำมันเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุนายวราวุฒิพิพัฒน์พงษ์พันนาอายุ สามสิบห้า ปีเป็นพนักงานของปั๊มดังกล่าว
ก็ได้รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่รถคันนี้เข้ามาใช้บริการนะคะ
ก็เห็นภาพใบหน้าของคนขับที่เดินเข้ามาในตู้พนักงานเพื่อที่จะจ่ายบัตร

ทีนี้ก็จะเอาภาพทั้งหมดเนี่ยเข้าแจ้งความกับตำรวจนะคะให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนคือก็ต้องจ่ายเงินรับผิดชอบค่าน้ำมัน

นอกจากนี้นายวราวุฒิก็ยังได้โพสต์คลิปวงจรปิดที่คนขับรถเก๋งคนนี้เนี่ยนะคะ
เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลใครเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อย
แล้วก็ฝากไปถึงคนขับรถรายนี้
หากเห็นคลิปของตัวเองที่ก่อเหตุ